คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะก็กลายเป็นเหตุการณ์สลด
เพราะว่ามีคนเมาคนหนึ่งไปยืนปัสสาวะริมกำแพงรั้ว
และกำแพงรั้วมันมีซี่ลูกกงเหล็กที่เป็นแหลมนะคุณ
และปรากฏว่าเขาคงจะหมดแรงหรือว่าโซเซอยู่นะฮะ
แล้วเอาคอไปพาดอยู่ตรงรั้ว ไม่ได้ถูกเหล็กเสียบนะคุณ
แต่คอมันค้างอยู่ระหว่างเหล็กสองแท่ง
คงดึงคอออกมาไม่ได้แล้วทำให้เขาหายใจไม่ออก
เหมือนยืนเสียชีวิตคาอยู่ตรงนั้นเลย
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต
บริเวณริมรั้วกรมศุลกากรฝั่งถนนอาจนรงค์
แขวงและเขตคลองเตยกรุงเทพมนคร
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนท่าเรือก็รุดไปตรวจสอบ

และอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
เป็นเหตุการณ์การตายที่ค่อนข้างมีเงื่อนงำเหมือนกันนะ
ที่เกิดเหตุก็คือริมรั้ว
รั้วเป็นรั้วแล้วก็มีปลายเหล็กปลายเหล็กแหลม
สูงประมาณเมตรห้าสิบใกล้ประตูสองของกรมศุลกากร
ก็พบศพของนายอนุวัฒน์ภูกองชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สภาพสวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงิน
มีเสื้อยีนแขนยาวคลุมทับนุ่งกางเกงยีนขายาว
แต่ว่าซิปของเป้ากางเกงถูกรูดลงเหมือนเขาเพิ่งปัสสาวะเสร็จ
แล้วก็ศพเป็นลักษณะท่าทางการยืนเสียชีวิต
ลำคอของผู้ตายพาดเข้าไประหว่างช่องของรั้วเหล็ก
จากการตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผล
มีเพียงกลิ่นสุราที่ตัวผู้ตายคละคลุ้งออกมา
นะครับหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ททหารห้าห้าหกอุบลราชธานี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องบันทึกเก็บรวบรวมรายละเอียดที่เกิดเหตุไว้

บริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่อนข้างมืดนะคุณนะ
โดยตำรวจสายตรวจสอนอท่าเรือได้ขับผ่านมาพบ
เห็นลักษณะของผู้ชายคนนี้เหมือนยืนอยู่ในสภาพ
หันหน้าชิดรั้วเหล็กเลย
ตอนแรกก็คิดว่าคนยืนเฉย
หรือไม่ก็ยืนปัสสาวะแต่ยืนนานเนี่ยคุณ
คือสายตรวจขับผ่านไปผ่านมาเอ้า น่าสงสัย

สาเหตุตำรวจคาดว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มา
หลังจากที่ไปดื่มสุรามาแล้วนะฮะก็มาจอดรถ
แวะปัสสาวะริมรั้วตรงนี้
ท่าทางคงเมาแอเซไปเซมา
จนเกิดการแบบหมดแรงหรือว่าวูบหน้าทิ่ม
แล้วลำคอมันไปอยู่ในช่องรั้วเหล็กตรงนี้พอดี
ดึงคอออกมาไม่ได้เนื่องจากเมาแล้วก็ไม่มีแรง
แล้วก็คือไม่มีสติไม่รู้จะต้องดึงคอออกมาทางไหน
ปรากฏว่าน่าจะขาดอากาศหายใจเสียชีวิตนะครับ
อันนี้เบื้องต้นตำรวจเขาสันนิษฐานไว้แบบนี้
ตำรวจก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติเวศครับ
ทำการผ่าชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
ติดต่อประสานให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป
ถ้าเป็นลักษณะของการขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตนะฮะหลังจากชนะสูตรแล้ว
มันก็หมดข้อสงสัยนะ